จะพาไปกินเงาะลิ้นจี่เบตงบ้าง
ที่นี่ก็ขายดีมีรายได้หลักแสน
นี่สวยมากเออแดงสดเลย
นี่ยังถือว่ายังไม่แก่ดีนะยังโตได้อีกนะ
แต่คุณผู้ชมตอนนี้ยอดขายปั๊วปังมากค่ะ
ที่สวนมาลาตำบลตาเนาะแมนเลาะอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
เกษตรกรปลูกลิ้นจี่ปลูกเงาะโอ้บอกตอนนี้นะ
ทำกันมือระวิงเลยทีเดียว ค่ะเพราะอะไร ครับ
เพราะตอนนี้มีชาวบ้านแล้วก็มีนักท่องเที่ยวรวมถึง
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมารอซื้อมากมายเงาะที่เขาปลูกเนี่ยนะคะ
เขาเรียกอะไรเงาะปูลาซัน
เฮ้ยเป็นโอ้คงจะเป็นพื้นถิ่นของเขาอะเนาะ
เป็นเงาะลิ้นจี่อะค่ะที่เป็นผลไม้ขึ้นชื่อในอำเภอเบตง

เขาเรียกว่าเป็นเงาะลิ้นจี่หรือเงาะปูลาซัน

มันก็เหมือนลิ้นจี่แต่ถามว่ามันเหมือนเงาะไหมก็มีความคล้ายนะ
ด้วยความที่มันหนำมันแดงอะเนอะ
ไปถามเกษตรกรผู้ปลูกเงาะลิ้นจี่นะคะ
คุณสุนีพรเหล่าวิวัตเกษมหรือคุณขวัญ
บอกเมื่อก่อนนี้เปิดร้านขายมือถือที่กรุงเทพ

ข้างในมันเป็นอย่างนี้คุณชิสา

เขาบอกอย่างนี้อุ๊ยเห็นพ่อแม่อายุมากแล้ว
แล้วก็มาทำสวนผลไม้ต่อจากครอบครัว
ที่บ้านเนี่ยปลูกเงาะลิ้นจี่และผลไม้ต่าง
ต่างส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าทั้งในไทยและมาเลเซียนะคะ

ทีนี้ก็เลยทำให้มีคนรู้จักแล้วก็ขายได้มากขึ้น
คุณขวัญบอกว่าเงาะลิ้นจี่นี่มีรสชาติหอมหวาน
เอาแกะให้ดูเปลือกมันหนานะคะ
ว่ารสสัมผัสเป็นไงผมว่ามันน่าจะคล้ายเงาะเลยนะ
ว่ากันว่ากัดมาแล้วนี่นะหวานฉ่ำ

กินแล้วสดชื่น สดชื่น

ก็เรียกว่า เออ มันร่อน มันร่อน

ก็เลยทำให้ขายดีเพราะว่ารอคอยไงปีนึงครั้งหนึ่ง
บางคนจองกันข้ามปีเลยค่ะ
ส่วนเวลาขายเขาก็ชั่งกิโลขาย

ขายออนไลน์ก็กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท

งั้นมาสรุปกันง่าย ไอ้ เจ้าเงาะลิ้นจี่เนี่ยมัน คืออะไรกัน แน่

พอเอาลงมาคุณผู้ชมเห็นไหมรูปร่างลักษณะ
ดูผ่านเหมือนลิ้นจี่ ลิ้นจี่

จะจะแงะหรือ แงะออกมามันคือเงาะ

คือเงาะเลยผลข้างในมันคือเงาะเลย

เงาะที่มีลักษณะด้านนอกคล้ายกับลิ้นจี่

เนื้อล่อนกรอบอร่อย
สนใจก็ลองทักทายไปดูนะ

หาอยู่ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
เขาบอกว่ามันจะเหมือนเงาะรสชาติเหมือนเงาะผสมลิ้นจี่กรอบ
นั่นถ้ามันเหมือนลิ้นจี่ด้วยนี่ยิ่งดีนะ

แต่เขาบอกว่ามันเป็นเงาะป่าของมาเลเซีย
แต่มาปลูกในบ้านเรามันก็อาจจะแบบมีความกลายพันธุ์นิดนึง
ที่ทางเบตงไงทางยาลามันติดกับมาเลเซีย
ทานเข้าไปปึ๊บ กรุ๊บเลยกรุ๊บกรับ